ครอบครัวหนึ่งหลังจากที่กินแหนงแคลงใจกันมานานนะคะ
สำหรับชูศรีเชิญยิ้มแล้วก็ลูกสาวแล้วก็อดีตภรรยาเขาเนาะ

ก็เห็นว่าเมื่อวานนี้มันมีภาพออกมา
กอดกันร้องห่มร้องไห้กันด้วยนะคะนั่นแหละค่ะ
ยังไงดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะไม่เผา ผีกันอัน นี้ภาพเมื่อวานใช่ไหมพี่แจ๊คร้องห่มร้องไห้อันนี้น้องบูม ลูกสาวพี่ชูศรีนั่นเองนะคะ น้องบูมชยาภาแชร์คลิปสุดซึ้งพ่อลูกสวมกอดกัน ผู้ใหญ่ในวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นป๋าพยับคำพันธ์พี่แอ๊ด คาราบาว ก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่อะไรในว่ากันไปนะคะก็ส่งกำลังใจกัค่ะนี่ไงภาพนี้อืมใช่หลังเวทีคอนเสิร์ตค่ะ อืมค่ะ นด้วยหลังเวทีคอนเสิร์ตที่สิงห์บุรีน้องบูมเนี่ยหลั่งน้ำตาเลยแล้วก็ค่ะ
ไอจี Story บอกว่าในความเป็นพ่อเป็นลูกอะยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดค่ะไม่ว่าพ่อ จะตายหรือหนูจะตายยังไง ก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีหวังว่าเวลาเนี่ยมันจะเยียวยาทุกอย่าง อืม เออ
บันเทิงไทยรัฐเห็นแบบนี้เป็นภาพที่ดีของครอบครัวเขาเป็นข่าวดีใช่ไหม
โทรถามพี่ชูศรีหน่อยพี่ชูศรีตอบสั้นว่าไงพี่แจ๊ค
บอกว่าพี่ขอทำงานก่อนละกันนะก็ตามนั้นแหละ เอออย่า พูดอะไรมากไม่ได้ เอาเหรอ เออ
ทำไมอะก็ดีกันแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยไหม
คือเดี๋ยวเขาบอกว่าครอบครัวพี่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพี่เอาเวลาไปทำงานดีกว่า

ถ้าดีกันแล้วก็ดีใจด้วยนะพี่น้อยอย่างที่น้องบอกแหละครอบครัวยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนั่นเอง